เรื่องนี้เขาบอกว่าคุณพระไม่ช่วยซะแล้วคุณพระไม่ช่วยยังไง ครับ
เมื่อหนุ่มใหญ่คนนี้สภาพบาดแผลไปดูก่อนแล้วกันนะคะ ครับ
เต็มหน้าจริงถามว่าแล้วเกิดอะไรอะกับพี่คนนี้
ทำไมขวัญถึงบอกว่าคุณพระไม่ช่วย
ผู้ชายคนนี้นะคะชื่อนายชนะอารีราชอายุห้าสิบเก้าปี
เขาถูกทำร้ายร่างกาย
ใบหน้าเขาก็เลยโอ้โหเนี่ยมีหน้าแตก
แตกเลยนะดิเลือดโชคไปหมด
บาดแผลเนี่ยนะคะโอ้โหปูดบวมหลายแห่งตา
สองข้างเขียวช้ำบวมปิดขาขวาก็เจ็บ
แล้วเขาบอกเขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคุณบุ๊ค ครับ
เล่าแค่ว่ามีคนมารุมทำร้าย

จนกระทั่งมีคนมาเจอแล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย
แต่ผู้สึกข่าวของเราไปสังเกตเห็น
สังเกตเห็นว่าพี่ชนะเนี่ย
เขาแขวนพระเครื่องเต็มคอเลย
คือเป็นสิบสิบองค์แล้วบางองค์เนี่ยมีพุทธคุณด้านคงกระพัน
ชาตรีป้องกันภัยอันตรายศาสตราวุธต่างนี่
โอ้โหเขาก็โชว์ให้ดูนะ คือเขาก็โชว์ให้ดูแหละ

ตัวเองยังโดนทำร้ายกระทืบซะแบบนี้

พอรู้ว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ตรงใต้สะพานยูเทิร์นถนนสุขุมวิทย์นะคะ
ก็นำตัวคนเจ็บส่งห้องฉุกเฉินทันทีแหละสภาพนี้

ความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกเดี๋ยวรอก่อน

เดี๋ยวจะไปสอบสวนหาสาเหตุตามตัวคนที่มาทำเขาแบบนี้ให้ได้ล่ะค่ะ